สวัสดีครับกีฬาในช่วงค่ำวันนี้นะครับติดตามความเคลื่อนไหวการเตรียมทีมชาติไทยนะครับที่จะสู้ศึกบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียในรอบ สิบสอง ทีมจะเจอกับซาอุดิอาระเบียแล้วก็บุกไปเยือนญี่ปุ่นสองเกมสำคัญในช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้นะครับ
มีข่าวความเคลื่อนไหวในการเก็บตัวมาฝากกันรวมถึงอนาคต
การต่อสัญญาของพี่ซิโก้ในการคาดการณ์ช่วงสัปดาห์หน้าครับ
เตรียมความพร้อมนะครับก็มีข่าวมาฝากสั้นนิดหน่อยนะครับ
ว่าตัวพี่ซิโก้เองก็บอกว่าจะดูฟอร์มนักเตะไปถึงนัดที่หก
ของเกมลีกหรือว่าในช่วงกลางเดือนมีนาคม
เนื่องจากว่า ต้องประเมินดูสภาพความพร้อมรวมถึงอาการบาดเจ็บของผู้เล่น
ก่อนจะมีการเรียกตัวตามกำหนดการเดินนะครับคือ สิบสาม มีนาคมหรือว่า สิบ วัน
ก่อนเจอกับซาวดีอาราเบียเพื่อให้ทีมได้มีการฝึกซ้อม
แล้วก็ปรับจูระบบรวมถึงแท็กติกครับย้ำอีกครั้งนะครับ
มีนาคมเจอกับสาวดีอาราเบียในบ้านของตัวเองแล้วก็บุกไปญี่ปุ่น
วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมคือโปรแกรมการแข่งขันสำคัญ สอง นัดของทีมไทยนะครับ
ส่วนการต่อสัญญาตัวพิซิโก้นะครับ ให้กับคุมทีมชาติไทย
ก็บอกว่าล่าสุดนะครับทางฝ่ายกฎหมายของสมาคมกีฬาฟุตบอลนั้น
ได้รับสัญญาคู่ฉบับที่ส่งให้กับกุญสือทีมช้างศึกไปอ่าน
แล้วก็ส่งกลับคืนมาแล้วเมื่อวานที่ผ่านมา
แต่ว่ายังไม่มีการเปิดดูนะครับว่า
มีการขอแก้ไขตัวสัญญาที่ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลนั้นร่างไปให้หรือไม่

เลขาธิการฝ่ายต่างประเทศและโฆษกของสมาคมกีฬาฟุตบอลก็บอกว่า
ต้องรอสัปดาห์หน้าที่จะมีการส่งต่อเรื่องนี้ให้กับทางพลตรวจเอก
สมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมจะเป็นคนตัดสินใจอีกครั้งนะครับ
ฝ่ายกฎหมายตรวจแล้วส่งต่อให้กับนายก
ถ้าเกิดตกลงกันได้ไม่มีการแก้ไขก็น่าจะปิดดีลกันได้ทันทีครับ
เรื่องของผู้เล่นหลายคนนะครับในฟุตบอลลีกของไทยที่มีการบอกยกเลิกสัญญาอย่างให้เป็นธรรมจากสโมสร
ก็มีการพูดเพิ่มเติมนะครับรองเลขาธิการฝ่ายต่างประเทศ
ก็บอกว่าทางตัวนักเตะสามารถที่จะทำหนังสือเข้ามาแจ้งให้กับสมาคมกีฬาฟุตบอลได้รับทราบปัญหาที่เกิดขึ้น
และสมาคมจะมีการเรียกสโมสรและนักเตะเข้ามาพูดคุยชี้แจงและจะนำทีมกฎหมายเข้าไปช่วยดูแล
เช่นเดียวกันครับอยากให้นักฟุตบอลนั้นช่วยเหลือตัวเองก่อนด้วยการนำเรื่องไปยื่นฟ้องทางทางแพ่ง
นะครับเพราะว่าเป็นการผิดสัญญาว่าจ้างจากสโมสร
เนื่องจากสโมสรฟุตบอลปัจจุบันนั้นก็จดทะเบียนเป็นนิติบุคคลหมดแล้ว
และเมื่อมีการพิจารณาลงว่ามีความผิดจริงก็จะมีการพิจารณาโทษเพิ่มอย่างแน่นอน
บอลหญิงกันบ้างนะครับทีมชาติไทยก็มีการประกาศรายชื่อยี่สิบสามนักเตะ
วันที่หนึ่งแล้วก็สามมีนาคมนำโดยวราพรบุญสิงห์นะครับ
ดวงนภาศรีตลา กาญจนาพรแสนคุณ สุริสารสร้างไทยสงศิลาวันอินตมี
นภัสศรีเสริมอไทยศรีมณีพิสมัยสอนใสกาญจนาสังเงิน
รวมถึงรัติการทองสมบัติและธนีการแดงดา
ส่วนใหญ่ก็เป็นแกนหลักในชุดบอลโลกนะครับที่แคนาดา
ทั้งหมดจะเดินทางวันพรุ่งนี้เวลาเก้าโมงเช้าที่สนามบินดอนเมืองครับ
ปิดท้ายผลฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกนะครับ

มีบุรีรำชนะพัทยา สองศูนย์ สุโขทัย

เทโรเล่นในบ้านนะครับแพ้ให้กับเมืองทองศูนย์ต่อหนึ่ง
แล้วก็แบงคอกยูเต็ดกำลังแข่งขันนะครับ
ตอนนี้นำการท่าเรืออยู่ สาม ประตูต่อ หนึ่ง ครับ